ช่วงนี้ช่วงสุดท้ายแล้วเรามีอะไรกันครับ

ที่ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดในสัปดาห์นี้มีอะไรบ้างอย่างนี้
ครับผมใครที่ชอบดูการถ่ายทอดสดกีฬาต่างๆนี่ติดตามได้เลย
วันนี้มีอะไรบ้างจ๊ะเชิญเลยครับกับ ช่วงนี้ครับไปดูกัน

สำหรับปฏิทินการถ่ายทอดกีฬาประจำสัปดาห์จากไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
เริ่มกันที่วันนี้ช่วงบ่ายสองโมง
ใครที่ชื่นชอบศิลปะการต่อสู้แบบซัดกันหมัดต่อหมัด
ห้ามพลาดกับศึกยอดมวยไทยรัฐ โดยทรงชัยรัตนสุบรรณ
ต่อกันช่วงสี่โมงเย็นกับเทปบันทึกภาพการแข่งขัน
และในวันอาทิตย์รอบก่อนรองชนะเลิศช่วงห้าโมงสี่สิบห้านาที
ส่วนรอบรองจะแข่งขันกันในวันจันทร์ช่วงเวลาห้าโมงสี่สิบห้านาทีเหมือนเดิมนะจ๊ะ
และรอบชิงชนะเลิศจะแข่งขันกันในวันอังคารเวลาสองทุ่มสิบห้านาที
วอเล็กบอลหญิงชิงแชมป์เอเชียผ่านไปมาร่วมลุ้นไปกับนักตบชายกันต่อ
ในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง กันยายน ไทยพบไต้หวัน
และวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม กันยายน ไทยพบจีน
โดยจะทำการแข่งขันช่วงเวลา สี่โมงสิบห้านาทีทั้งสองวันเลย
ส่วนตอนนี้พี่หอยของเราพร้อมชี้เป้าการแข่งขันกีฬา
ให้กับคุณผู้ชมแล้วล่ะครับกับช่วงหอยชี้เป้า
หอย ชี้เป้า
แน่น เหมือนตัว เลยเนาะ พี่หอยครับครับพี่หอยจะ เดี๋ยว

มันไกลไป ดี นี่

เดียว พี่หอยจะฟัน

ชายไทย ไม่เป็นไรวอลเลย์ชายไทยนะครับ หอยชี้เป้าครับแหมแป๊บแป๊บ วอลเลย์ชายไทยผมมาหาพี่เองก็ได้
พอชี้เป้าแล้วก็ต้อง ว้าว ฮ่าฮ่าฮ่าฮ่า

สายเรานะคะมีจีนมีไต้หวันแล้วก็มีกาต้า
แล้วแล้วครั้งนี้คุณเสนาหอยคิดว่าจะจบที่อันดับเท่าไหร่คะ

คือตอนนี้นะครับดวงเมืองของไทย

ตอนนี้ดวงเมืองของเรานะฮะบอกได้เลยว่า

เรามีพระประถมเจดีย์
คำว่าประถมแปลว่าแรก

ต้องอยู่หนึ่งในสาม ว้า

หนึ่งในสามของของ

ครับผมหอยแคนเซิลเลย เอาละ

การถ่ายทอดสด ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด กันยา
ก็มาดูกันว่าหอยแคนเซิลจะแม่นหรือไม่
แล้วบอกได้เลยเขาแข่งวันเกิดผมด้วย
กันยาอายุครบยี่สิบเจ็ดพอดี
จริงหรือเปล่า ไอเดียว
หอยแคนเซิลเลยว่าหนึ่งในสามนี้ไทยต้องอยู่ได้แน่นอน
ผมยังไงร่วมเชียร์เป็นกำลังใจให้กับวอลเลย์บอลชายด้วยนะครับ

มีซูมด้วย ก่อนอื่นไปดูกันก่อนว่าเมื่อ
ตาซ้าย จะบ้าเหรอแม่แล้วไม่ใช่ตาลปัด

หอยยิงแม่นหรือเปล่าต้องเตะกระป๋องตรงกลาง

กับกระป๋องตรงกลางพี่หอยจะเตะโดนอะไรนะฮะ

ผลเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ
มาถึงเฉลยคำถามเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ที่เราให้คิดคำอุทานให้พี่สุชาติ

พี่หอยจะเตะบอลโดนกระป๋องตรงกลางหรือไม่
เราไปลุ้นพร้อมๆกันเลยครับ

ไม่น่าเชื่ออะไรจะแม่นกันขนาดนี้

กระดุมอยู่สองเม็ดตรงนี้ ว้าว นี่ Yeah, baby.

เข้าไปดูกันได้ที่ Facebook สวนกีฬานะครับ
โอ้โหกราบใจเลย ข้าน้อยขอคารวะ

พี่ เดี๋ยวนะ ไม่หายใจด้วย

หายใจบ้างก็ได้ แอคเลยแอคเลย
บอกเลยว่ากีฬาประเภทนี้เขาเรียกว่าขนมกรุบ

มันความสามารถมันแบบมันน้อยมากเลยอะ

ความแม่นเหมือนเดิมดิ นี่ไงเป็นพิชชี่รัชนกอินทนนท์ เห็นไหมเห็นไหมนี่นี่พี่หอยดูฝั่งโน้นฝั่งโน้นเห็นปะมีมี ทำอะไร นี่รัชนกดอยอินทนนท์เลยนะครับเนี่ย
ถังเขียว ถังเขียวตะกร้าเขียว ถังเขียว พูดเป็นถังอย่างกันเราจะต้องตีลงถังขยะ ตะกร้า ตะกร้าเขียว เราต้องนี่

เพียงทายเข้ามาว่าพิธีกรทั้ง
ดีทั้ง สาม ท่านที่ตอบถูก และเหตุผลโดนใจทีมงาน

คำคมมาให้ทุกทุกท่านอีกแล้วครับ คำคมในวันนี้คือ

ถึงจะสว่างสวัยแต่ก็มีน้ำตา

เพราะว่าถ้าไม่จบเนี่ยเราจะต้องเป็นสัมภเวสี

สวัสดีครับ ติด

เสียงอะโอ้โหเส้นเสียงสั่นเครือเจ้า